ระหว่างที่กำลังเหวี่ยงผู้เล่นขึ้นไปสู่บนที่สูง
ก็มีภาพของมีคนคนหนึ่งหลุดออกมาจากเครื่องเล่นดังกล่าว
หลายคนตกใจครับว่านี่คือเรื่องจริงหรือเปล่า
เพราะว่ากลายเป็นสวนไม่สนุกซะแล้วนะครับ

แต่ล่าสุดจากการตรวจสอบของสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีนั้นพบว่า
คลิปที่จะเห็นจากนี้ไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริง
แต่จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์
ที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากซะก่อนครับ สังเกตดีๆนะครับคุณผู้ชมในวงกลมสีแดงเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่คือคลิปหวาดเสียวที่มีการพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ครับ
ออกมาครับ วินาทีความหวาดเสียวที่โคลนหลุดออกมาจากเครื่องเล่นในสวนสนุกแห่งหนึ่งในสังคมออนไลน์แชร์กันต่อๆกันมาเนี่ยนะครับจนมีคนเข้าไปชมคลิปนี้แล้วกว่า เจ็ดแสน ครั้ง แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันจำนวนมาก
หลายคนชมคลิปนี้แล้วตื่นตระหนกแล้วก็หวาดกลัวครับ
บางรายบอกว่าจะงดเล่นเครื่องเล่นแบบนี้ถาวร

ฟังดีๆคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องจริง
ล่าสุดครับข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก แฟนเพจชมรมคนรักสวนสนุก
โพสต์ข้อความชี้แจงว่าคลิปนี้เป็นภาพตัดต่อ
ซึ่งเครื่องเล่นดังกล่าวออกแบบโดยบริษัทแห่งหนึ่งจากอิตาลี
และตั้งอยู่ที่สวนสนุกบอนบอลแลนด์ประเทศเดนมาร์ก
พร้อมกับเผยแพร่คลิปต้นฉบับที่ยังไม่ได้ตัดต่อมาให้ชมกันด้วย

เปรียบเทียบกัน ที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะครับ
นี่คือคลิปของจริงนะครับไม่มีการตัดต่อคือเป็นมุมภาพคล้ายกันเลย
เครื่องเล่นเดียวกันเลยแต่ว่าคลิปที่ชมในช่วงแรกเนี่ย
ก็คือจะมีคนหลุดออกมาแต่นี่คือของจริง ปกติครับ
ทุกคนก็นั่งอยู่ครบทุกชีวิตในเครื่องเล่นแห่งนี้
อยากให้สื่อมวลชนระมัดระวังการนำเสนอข่าวในลักษณะทำนองแบบนี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ระวังให้ดีกับพวกคลิปตัดต่อ
ที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้
เนื่องจากอาจจะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมสวนสนุก
ทั้งๆที่เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นจริง
ดังนั้นคุณผู้ชมครับช่วยกันจะแชร์อะไรในโลกโซเชียล
อย่าลืมนะครับเช็คก่อนแชร์ถ้าไม่รู้ไม่แน่ใจไม่ใช่ไม่จริง
อย่าเพิ่งไลค์อย่าเพิ่งแชร์รอตรวจสอบกันซะก่อนนะครับ